ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขามีอาชีพขับแกรฟฟู้ดนะคะเขาออกไปทำงาน
แต่มีคนร้ายค่ะเข้ามางัดห้องได้พระเลี่ยมทองไป
และได้ลอตเตอรี่ไปสามใบเขาบอกว่าพระเลี่ยมทองก็เสียดายนะ
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยเสียดายมากกว่า เพราะมันใกล้จะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
อุตส่าห์ฝันมาอุตส่าห์ลุ้นมาอุตส่าห์เก่งมานะคะ
เขาก็เลยฝากบอกทีมข่าวไปถึงคนร้ายบอกว่า
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เอาเงินมาแบ่งกันบ้างนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักไม่มีชื่อนะคะ
ที่ตำบลหมักแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ห้องที่ถูกงัดนี่ก็คือหมายเลขสามนะคะ
ยืนชี้ให้ตำรวจสพเมืองอุดรค่ะ

ในห้องข้าวของถูกลื้อค้นกระจายค่ะ
เลี่ยมทองหนักหนึ่งบาทหนึ่งองค์
เลี่ยมทองหนักห้าสิบสตางค์สององค์

ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งเนี่ยค่ะหนึ่งสิงหาคมสามใบ

ก็มาเช่าห้องพักที่จุดนี้สามเดือนแล้ว
ตอนเช้าออกไปทำงานไปจนถึงเย็นนะคะ

ปรากฏว่าห้องถูกงัดทรัพย์สินในห้องไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่นะคะ
ฝากบอกคุณโจรด้วยแบบนี้ละกันคุณนักข่าว
บอกว่าถ้าลอตเตอรี่ที่ขโมยไปถูกรางวัลที่หนึ่ง

แต่ไม่รู้โจรจะรับฟังหรือเปล่า

นอกจากพระแล้วมันขโมยอะไรไปอีก

ไว้หัวนอนครับผมใต้หมอน

เลขชุดสองใบนั่นเก้าแปดห้าครับ
และอีกใบหนึ่งเจ็ดสองสามครับ

ซื้อมานานยัง ไหนครับ ซื้อมานานยังครับ
ซื้อเมื่อวานนี้ครับไอ้เลขชุดสองใบเก้าแปด
แต่ว่าเลขใบเดียวนั่น
จำไม่ได้ประมาณสองวันสามวันนี้นะครับ
อยู่ซอยรุ่งเรืองโจรด้วยนะครับ

ตำรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ ครับ